เจ็ดนาฬิกาสี่สิบหกนาทีเชิญที่หน้าจอทีวีฮะ

รุ่นพี่ทำร้ายรุ่นน้องแต่คราวนี้เป็นหญิงล้วนฮะ
เจ็บปวดเหลือเกินเชิญชมข่าวนี้ก่อน
เสากินรีชื่อนี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วย
เจอทุกพิกัดทั่วไทยไปไปมาเจอคู่แข่ง
เจอคู่แข่งจากเสากินรีคราวนี้เป็นเสาพระเจ้าตากศิลป์ฮะ
อยู่กลางท้องไร่ท้องนาที่จังหวัดระยอง

เสานี่ใครเดินผ่านก็ไม่แน่ใจฮะ
เอาจะต้องมีไฟสักหน่อย

ปฏิมากรรมเสาไฟฟ้าปฏิมากรรมรอบนี้เป็นพระเจ้าตาก
อยู่ในสองพื้นที่คือสองฝากฝั่งเลยฮะ
ถึงขั้นมีเอาเพลงน้าแอดบาวมา
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยว
ขึ้นตรงนี้ก่อนแล้วออกพิกัดให้
ตำบลบ้านค่ายพัฒนาจังหวัดระยองครับ
และเสาเนี่ยที่ระยองติดตามท้องไร่ท้องนา
ราคาเกือบแสน ต่อเสา มีทั้งหมดห้าสิบต้น ครับ

เก้าหมื่นแปดพัน กว่าบาทเกือบแสนฮะ
ชาวเน็ตแชร์ไปไม่น้อยเลยห้าร้อยกว่าครั้ง
นั่นคือตัวเลขเมื่อวานนะห้าร้อยกว่าครั้งครับ
เฮ้ยเพื่ออะไรตอบหน่อยสิประโยชน์เพื่อเพื่ออะไรเอาส่องสว่างไง
ส่องสว่างทุ่งนาเนี่ยนะใครอยากจะได้มาเดินแถวแถวทุ่งนา
ขนาดนั้นกันเลยหรือไฟธรรมดาได้ไหม เอาเงินเนี่ยที่จะต้อง
ใช้ในการสร้างปฏิมากรรมเนี่ยไปพัฒนาเรื่องอื่นจะดีกว่าหรือ
เปล่านะฮะและเจอแบบนี้ทุกที่หลายจังหวัดเจอแล้วรอบนี้
เกิดขึ้นที่จังหวัดระยองฮะขยับกลับไปใหม่ ต้นตำรับเสากิน
นารีชื่อนี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยอบตราชาเทวะอำเภอ
บางพลีสมุทรปราการฮะสตงเมื่อวานนี้ลงไปตรวจ
สตงก็คือสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินของจังหวัด
สมุทรปราการตรวจเรียบร้อยแล้วหมื่นกว่าต้น หนึ่งหมื่นหนึ่ง
อนุมัติยังไงตรวจสอบเจอแล้วที่สำคัญระหว่างที่เจ้าหน้าที่สต
ท่านกำลังตากตรำตากแดดตากลมตากฝนไปตรวจเนี่ยดู
วัดไปวัดมาวัดมาวัดไปวัดทั้งคนเสาวัดทั้งระยะห่าง
วัดมาวัดไปวัดไม่รู้เลยว่าเขาอนุมัติเพิ่มเติม
ระหว่างที่วัดวัดเนี่ยเขาอนุมัติโครงการเพิ่มเติมอีกหกสิบ
เกือบเกือบเจ็ดสิบล้านฮะหก สิบแปดล้านสี่แสนบาท ค่ะ
อนุมัติไปอีกเจ็ดร้อยยี่สิบต้น ราคาเท่าไหร่นะต้นละเกือบแสนเหมือนกัน นี่
นะฮะต้นละเก้าหมื่นห้าพันบาทก็ต้องถามทำเพื่ออะไร
ต้องทำขนาดนี้เหรอนี่ริมคลองอะยังต้องสวยอลังการขนาดนั้นได้ยังไง
ท่านนายกอบตราชาเทวะท่านนายกทรงชัยท่านบอกว่า
เป็นไปตามงบประมาณเลยนะในที่ประชุมก็มีการคุยกันว่าใครอยากได้ไม่อยากได้
ทำไปสิบเอ็ดหมู่บ้านจากสิบกว่าหมู่บ้านแล้วทุกหมู่บ้านเขาอยากได้อะ
ในเมื่อประชาชนท่านอยากได้ทางนายกท่านก็ต้องดำเนินการจัดการให้ฮะ
แม้จะมีสังคมเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์เหลือเกินว่าโอ้นี่ท่านติดยังไงอะ
ติดที่ป่าลกย่าทึบติดตามถนนลูกรังถนนมันยังไม่ดีเลยแต่ไฟสวย
อย่างนี้มันดีกว่าหรือยังไงถามไปแบบนี้ฮะ
ท่านบอกว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะว่าต้องการแค่ความสวยงาม
ความสว่างเท่านั้น ก็อย่างหลายพื้นที่เขาก็ทำตามเหมือนกันฮะ
รอบนี้เนี่ยคนก็เลยเสนอว่าเนี่ยหกสิบเจ็ดสิบ ล้านเอาไปพัฒนาเรื่องอื่นไหม
ถนนลูกรังดีกว่าไหมหรือ น้ำเน่าน้ำเสียจะดีกว่าหรือไม่ ค่ะ
แต่ท่านนายกอบตท่านนายกทรงชัยท่านก็บอกแล้ว
เป็นไปตามมติของพี่น้องประชาชนซึ่งเป็นตัวแทนของประชาชนเนี่ย
ที่เป็นผู้บริหารระดับท้องถิ่นเนี่ยเขาเป็นคนอนุมัติมา
ทางนี้ก็จัดดำเนินการไป เมื่อวานนี้คนที่เขายกมือให้ทำต่อเนี่ย
ให้สัมภาษณ์กับสื่อด้วยนะเขาบอกว่า ไม่เห็นมีคนราชาเทวะออกมา

เห็นไหมฮะเนี่ยเพราะฉะนั้นคนท้องถิ่นเขาจะเอา
ท่านนายกทรงชัยเขาก็เลยสนองให้จัดการให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
แต่ว่าเรื่องการวิภาควิจารณ์ก็ยังคงมีอยู่
อยู่ที่ว่าปลายทางเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางปปชปปทสตง.

เพราะว่าบางพิกัดเนี่ยติดสั้นติดยาวระยะห่างความถี่

ขยับกลับไปใหม่อีกที่หนึ่งอีกนายกหนึ่งฮะ
นายกวัชรพงศ์ระดมสิทธิพัฒน์
นี่นายกฮะนายกอุกรุงสยาม
อำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

ตามข่าวว่ามีเสาไฟกินนารีเครื่องบินปลาช่อนปลาบึกโนรา

แต่ในพื้นที่บ้านนี้เมืองนี้ที่อำเภอมหาราชอบตบ้านใหม่
เขาราคาหลักร้อยฮะ

สุ่มไก่ ไม้ไผ่แท้สุ่มไก่ไม้ไผ่แท้ลมพัดลู่ลม เออ
ไม่มีปิวหลุดไปทั้งสุ่มไม่มีหรอก
และหลอดไฟเนี่ยเป็นอย่างดีมีการป้องกันไฟดูดไฟช็อต
คือถ้าหากฝนตกมาไม่คารนามือยังให้ความส่องสว่างได้
นายกอบตบ้านใหม่ท่านบอกว่าพื้นที่ผมไม่ได้ร่ำไม่ได้รวย
ดังนั้นก็เลยใช้สุ่มไก่แทนเสาไฟที่มีราคาสูง

นี่งานวัด งานจังหวัดเขาก็ใช้สุ่มไก่เหมือนกัน สวย
และสุ่มไก่มาจากฝีไม้ลายมือของคนในพื้นที่

โอ้โห คุณ ใช้คำว่าหลักหมื่น หลัก ร้อย
ก็ผมเทียบกับที่อื่นเขาร้อยหนึ่ง
โอ้โหคนละเรื่อง กันเลยอะ ราคาสุ่มหลักร้อยฮะ
ดังนั้นทำมาทั้งหมดแถมไฟด้วยก็ไม่เกิน สองร้อย สามร้อย ต่อสุ่มต่อหลอด

ผมไม่รู้จริงว่าพอสุ่มไก่แล้วมาใส่ไฟแล้วทำแบบนี้

พอมันรวมตัวกันแบบหลายสุ่มอย่างนี้มันก็สวยนะ
ที่สำคัญนะมองไปไกลกว่านั้นคือเป็นการต่อยอดต่อลมหายใจให้กับคนในชุมชน

สารสุ่มไก่ขายใช่ไหมคะ
เงินก็หมุนเวียนกลับมาสู่ท้องถิ่นได้เหมือนกัน
คุณสามคนรวมผมด้วยอย่ามาอวยสุ่มไก่คุณไม่ชอบกินนาลีใช่ไหม

ถ้านับความสวยเราก็ยอมรับในความสวย
แต่มันจำเป็นได้ถึงขนาดนั้นหรือเปล่า
คนในพื้นที่บางคนถึงขั้นบอกว่า

มาให้คนในท้องถิ่นได้ฉีดเหมือนอบจที่ปฐุมธานี

ใช่ค่ะเราเองก็นำเสนอข่าวในฐานะสื่อมวลชนเนี่ยนะคะ